ส่วนที่ขอนแก่นนะคะมีคนร้ายบุกไป
ขโมยกระโปรงของผู้หญิงคนนึงที่เขาตากเอาไว้

แต่ว่าบ้านนี้เขาติดกล้องวงจรปิดค่ะ
ภาพจับเอาไว้ชัดเจนเลยทีเดียว
นี่แหละค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อพานุมาตรเหล่าบ้านคือนะคะ
เขานำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพักแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ในชุมชนสามเหลี่ยมเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
จับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี

ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ประตูทางเข้าหอพัก
จากนั้นก็เดินไปที่บริเวณหน้าห้องพักค่ะ
ซึ่งหน้าห้องพักเนี่ยก็มีเสื้อผ้าตากเอาไว้เยอะนะคะ
คนร้ายนี่เข้ามาเลือกใช้คำว่าเลือกนะคุณ

ก่อนจะขโมยกระโปรงผู้หญิงที่ตากเอาไว้สองตัวค่ะ
แล้วก็รีบเดินกลับไปที่รถ
โดยนำไปเก็บเอาไว้ในช่องใต้เบาะนั่งรถจักรยานยนต์
แล้วก็ค่อยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คนที่โพสต์คลิปนี้เนี่ยก็เขียนข้อความเตือนภัยเอาไว้เลยนะคะว่า
เตือนภัยระวังมีโจรขโมยชุดชั้นในและเสื้อผ้าสตรี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหอพักบริเวณสามเหลี่ยมถนนศรีมารัฐ
เช้าวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสามนิดค่ะ
ซึ่งเวลาและวันที่ที่เรารายงานไป
ถ้าคุณผู้ชมดูมุมบนขวา
ก็จะเห็นเลยว่ามีเวลาขึ้นอยู่ชัดเจนรวมถึงวันที่ด้วย